การเสียชีวิตของนายชูวงแทร่ตั้ง

เพราะว่าทำไมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้นายชูวงเสียชีวิต

เขามองว่ารถไม่ได้รับการกระทบกระเทือนเท่าไหร่เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่

ที่เสียชูวงเป็นคนนั่ง
ส่วนคนขับก็คือพันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของนายชูวงเป็นคนขับ
ปรากฏว่าไปเกิดเป็นอุบัติเหตุ
รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้บริเวณตรงข้ามซอยหกสิบ
ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพัน
กลายเป็นคดีดังใช่ค่ะเพราะว่าก็เข้าใจกันอยู่
เสียชูวงเป็นคนร่ำคนรวยนะเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็มีเรื่องของหุ้นเข้ามาเกี่ยวด้วย
เพราะก่อนจะเสียชีวิตมีการโอนหุ้น๓๐๐

ตัวภรรยาของเสียชูวงก็ออกมาสงสัยในคดีนี้
โดยเฉพาะพี่สาวเดินเรื่องบอกว่าจะทำความกระจ่างเกี่ยวกับคดีนี้ให้ได้
เพราะว่าน้องเสียชีวิตก็เลยสงสัยว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับการโอนเงินหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุแต่เหตุใดพันธ์ตำรวจโทบัญญินถึงไม่เป็นอะไรเลย
แต่นายชูวงแทร่ตั้งถึงเสียชีวิตภายในรถอย่างมีเงื่อนงำทางญาติสงสัยแบบนี้
โอนเงินไปให้กับโบรกเกอร์สาวคนสนิทของเสียชูวงเอง
แล้วก็เป็นคนสนิทของพันธ์ตำรวจโทบัญญินด้วย
มีเหตุปัจจัยนี้เกี่ยวกับทำให้เกิดการฆาตกรรมหรือไม่
คดีนี้นะคะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือคดีเรื่องของการโอนหุ้น
โอนหุ้นนี้ก็เป็นสองคดีนะเป็นสองคดีนะคะ
เป็นเรื่องของการปลอมแปลงเอกสาร
ซึ่งคดีหนึ่งนะคะจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องสำนวนแรกวันที่ สามสิบ มีนาคมปีหน้า
อีกหนึ่งคดีก็คือการโอนหุ้นเหมือนกันปลอมแปลงเอกสารเหมือนกัน
จะนัดไต่สวนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
ก็คือ สอง วันติดต่อกันเลย สามสิบ มีนาคมกับ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ก็จะมีที่ถูกฟ้องนะคือพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
สำหรับคดีโอนหุ้นนะมีพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
มีนางสาวอุรชาหรือว่าป้อนข้าว วชิระกุลทนนะครับอดีตโบรกเกอร์นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีนางสาวกันธนาหรือว่าน้ำตาล ศิวาธนพลอดีตพริตตี้
ที่ได้รับการโอนหุ้นของเสียจืดไป
แล้วก็พวกทั้งหมดรวมสี่คนที่ถูกฟ้องเรื่องคดีโอนหุ้น
ส่วนเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีเป็นคดีที่๓
ซึ่งเกี่ยวข้องนี้นะคะก็คือการเสียชีวิตอย่างน่าสงสัยของนายชูวง
มีคำสั่งประทับรับฟ้องในคดีที่ครอบครัวของนายชูวงแทร่ตั้ง
เป็นโจทยื่นฟ้องพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ตั้งพากรเป็นจำเลยในฐานความผิดร่วมกับพวกฆาตกรรมนายชูวง
จากกรณีที่นายชูวงอย่างที่เราเล่าไปนั่งมาในรถยนต์กับพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
โดยพันธุ์ตำรวจโทบัญญินเป็นคนขับแล้วก็ไปเสียหลักชนต้นไม้เสียชีวิต
โดยสารนัดพร้อมคู่ความเพื่อสอบคำให้การจำเลย สิบสอง กุมภาพันธ์ปีหน้า
ซึ่งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ปีหน้านี้นะคะหากพันตำรวจโทบัญญินเดินทางมาที่ศาล
ก็จะต้องมีการยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวด้วย
เรื่องนี้นะคะทนายความของครอบครัวนายชูวงก็คือนายอเนกคำชุ่ม
บอกว่าคดีนี้ในการไต่สวนมูลฟ้องของโจทย์ได้นำสืบพยานหลายปาก
ส่วนใหญ่พยานที่นำมาประกอบคดีนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นแพทย์
เพื่อให้พยานเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงสาเหตุการเสียชีวิต
โดยพยานนำสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้องประมาณสองเดือน
จนสารมีคำสั่งเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือรับฟ้องในคดีนี้
โดยสารเห็นว่านายชูวงน่าจะไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ขณะที่ในทางไต่สวนมูลฟ้องฝ่ายโจทย์เองเนี่ยนะคะ
ได้พยายามนำสืบให้สารเห็นว่ามูลเหตุของการเสียชีวิต
มาจากการโอนหุ้นของนายชูวงมูลค่าประมาณ สามร้อย ล้านบาทโดยมิชอบ
ก็คือน่าจะมีความเชื่อมโยงกันระหว่างอุบัติเหตุกับเรื่องของการโอนหุ้น
ซึ่งฝ่ายของโจทย์ก็หมายถึงว่าฝ่ายครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
นำสืบให้สารแบบนี้ให้หลักฐานกับสารแบบนี้
ส่วนคดีเรื่องการโอนหุ้นอยู่ระหว่างการรออายการสูงสุดชี้ขาด
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ทำความเห็นแย้งในส่วนที่
อธิบดีสำนักงานอัยการคดีอาญากรุงเทพใต้
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องในตอนแรก
จากคดีฆาตกรรมและคดีการโอนหุ้นแล้ว
ครอบครัวของนายชูวงยังได้ยื่นฟ้องพันธ์ตำรวจโทบัญญินเพิ่มเติมด้วยนะคะ
และกลุ่มที่ได้รับการโอนหุ้นต่อสารแพ่งด้วย
ซึ่งคดีนี้อยู่ระหว่างการสืบพยานอย่างที่บอกไป สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า
ใช่กลายเป็นคดีใหญ่วันนี้ขึ้นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งแล้วฮะ
สารประทับฟ้องบัญญินฆ่าโดยไตรตรองนะครับ